สำหรับในช่วงสงการนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการส่งน้ำพระค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดน่านนะคะได้รับน้ำสงพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตน์
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นับเป็นความปราบปลื้มใจของชาวน่านทั้งจังหวัดค่ะ
ติดตามได้จากรายงานคุณจริยาสิริสันพงศ์ค่ะ
น้ำส่งพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหยดแรก
และหยดลงบนองค์พระเจ้าทองทิพย์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน
ก่อนพิธีนี้จะเริ่มขึ้นชาวน่านได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขบวนแห่น้ำสงพระราชทานรอบเขตเทศบาลน่านบนราชรถมิ่งมหามงคลซึ่งจัดทำขึ้นเป็นปีแรก
รูปขบวนยังบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ในแบบล้านนา ทั้งการแต่งกายอย่างชาวไทยลื้อ ขบวนธงล้านนา สิบสอง ปีนักษัตริย์
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเขาจะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับแล้วก็ น้ำน้ำสรงพระด้วยนะครับเราก็จะเห็นถึงความปิติยินดีของพี่น้องประชาชน
พิธีส่งน้ำจะมีขึ้นปีละหนึ่งครั้ง
ให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติเพื่อรับขวัญในวันปีใหม่ไทย
และเป็นความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณว่า
หากใครได้ส่งน้ำพระแล้วจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง

ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่เคยล่วงเกินมาด้วย
โดยไม่ด้วยเจตนามั่งไม่ได้เจตนามั่ง
นะก็ขอเข้ามาลาโทษ ได้
ใครมาล่วงเกินอย่างนั้นนะ
ขอขมาลาโทษ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ คุ้มครองอยู่ ในสถานที่นั้น

ล้ำค่านี้ยังคงเป็นวิถีชีวิตของชาวน่านที่จะยึดถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน